ที่จังหวัดประจวบคิริขันค่ะมีเหตุการณ์ที่สามียิงภรรยาของตัวเอง
สามนัดนะคะจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ตัวสามีเนี่ย
เขาอ้างว่าปืนลั่น อ้างว่าปืนลั่น
เบื้องต้นตำรวจให้ประกันตัวไปก่อนนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังนึงค่ะ
ในพื้นที่อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันช่วงค่ำเมื่อวาน
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปมีคราบเลือดหยดอยู่ที่พื้นปูนเต็มเลยนะคะ
รั้วกำแพงบ้านด้วยนะคะแล้วก็ไปเจอรองเท้าแตะคู่หนึ่ง
ห่างออกไปนิดนึงไปเจอปืนค่ะ ปืนเก้ามอมอ
อยู่ในเข่งพลาสติกเนี่ยค่ะ เข่งนี้ใส่สับปะรดอยู่
แล้วปืนก็อยู่ในนั้นด้วยนี่นะคะ คนเจ็บคือนางสาวสุขศรีบุญญาเกิด
อายุสี่สิบหกปีค่ะญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลปรานบุรีนะคะ
ส่วนมือปืนก็คือสามีคนเจ็บนั่นแหละนายยุทธนาบุญญาเกิด
จากการสอบถามพี่ชายของคนเจ็บค่ะนายทศพรช้างแก้ว
อยู่บ้านใกล้กันคือรั้วติดกันเลยเขาเล่าให้ฟังว่าเขาอะ
นั่งอยู่หน้าบ้าน ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นที่รั้วข้างบ้านสามนัด
ก็วิ่งไปดู เห็นน้องสาวยืนพิงรั้วอยู่แล้วก็เลือดไหลนองเลยนะคะ
ตัวเองก็กระโดดข้ามรั้วไปช่วยน้องสาว เห็นนายยุทธนาสามีของน้องสาว
ยืนอยู่ในที่เกิดเหตุ ตอนแรกอะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็บอกนายยุทธนาสามีน้องว่าช่วยหน่อยพาน้องไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
อาการสาหัสคือไม่รู้ว่านายยุทธนานี่แหละเป็นคนยิง
พอคุยไปคุยมาอ้าวเพิ่งรู้นายยุทธนาสามีน้องสาวเป็นคนยิงเอง
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับนะคะแต่ว่าเบื้องต้น
ตัวนายยุทธนาอ้างว่าเอาปืนออกมาเล่นแล้วปืนลั่นไปโดนภรรยา
แต่กระสุนเข้าไปที่ตัวภรรยาตั้งสามนัดนะ
ถ้าปืนลั่นทำไมมันลั่นสามนัดซ้อนขนาดนั้น ครับ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปคุยกับเพื่อนบ้านนะคะนางฝนสังขนันอายุห้าสิบสามปี
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ค่ะช่วงสองทุ่ม
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดแล้วก็ได้ยินเสียงคนกรีดร้อง
ก็เลยวิ่งไปดูเห็นคนเจ็บเลือดออกปากแล้วอะค่ะ
จมกองเลือดอยู่หน้าบ้านก็เลยช่วยกันนำขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล
ตอนนั้นยังมีสติแล้วก็พูดได้แค่ว่าหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก

เขาพูดไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเข้าที่ปากอะ
เขาจะพูดไม่ได้แล้วเขาจะบอกเดี๋ยวเขาหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
ก็นอนหลังรถไปแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลก็เห็นที่ปากอย่างเดียว
แล้วก็เลือดออกที่ปากมันเลือดมันออกมาเยอะแค่นั้นไม่มีตรงอื่น
ทีมข่าวก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะไปคุยกับเพื่อนรุ่นพี่ของผู้ต้องหา
ในเกินคุ้มเขตอายุหกสิบสี่ปีเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ตัวเขาเองกับตัวคนก่อเหตุเนี่ยก็ขายน้ำผลไม้ตามตลาดนัด
พักหลังหลังก็มาบ่นว่าขายไม่ค่อยดีก็เลยหันมาทำห้องเช่า
จะยกเสาเอกไปเมื่อวานตัวในเกินก็ไปช่วยยกเสา
พอตกเย็นก็กลับบ้านแล้วก็มาเกิดเหตุนี้นะคะยอมรับว่าก็เห็นสามีพระยาคู่นี้
เขาก็ทะเลาะกันบ้างแต่ครั้งนี้ไม่รู้จริงว่าเกิดจากอะไร
เรื่องในครอบครัวของเขานั่นแหละเรื่องนี้นิดหน่อย
บางทีคนทำงานมาเหนื่อยเครียด
ทำอะไรไม่สบายใจว่าเครียดกันเหนื่อยแต่เรื่องตบตีก็ไม่มี
ในครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
ยังไงก็ผมก็ยังไม่รู้เลยผมไม่รู้เลย
อาการเป็นไงบ้างแต่รู้ว่าโดนยิงที่แก้ม
แต่มีข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่สุเนธเงินลาบรัตนา
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า ช่วงเกิดเหตุเนี่ยค่ะ พี่ชายของคนเจ็บอะ
นายทศพรเขาอยู่บ้านติดกันคือรั้วติดกันเลยใช่ไหมคะ
คือเจียนไม้อยู่ข้างบ้านแล้วเสียงมันดัง
ตัวคนก่อเหตุก็ทำท่าไม่พอใจ เพราะเขาบอกว่าโอ๊ย
มันหนวกหูก็เลยบอกภรรยาว่าไปบอกพี่ชายตัวเองหน่อย
ให้อยู่เจียไม้นี่ค่ะแต่ตัวผู้ก่อเหตุก็ไม่รู้ว่า
ภรรยาลงไปบอกพี่ชายให้หยุดแล้ว ก็เลยเอาปืนมา
พยายามจะยิงขู่ผู้ใหญ่บอกแบบนี้นะแต่กระสุนไปโดนภรรยา

เจตนาที่ว่าจะยิง เมียเขาหรอกคือปัญหาคือ
บันดาลโทษะเพราะเสียงรบกวน คืออาจจะโมโหนิดนิดหน่อยหน่อยอะ
ไอ้เจ้าหนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเมียลงไปข้างล่าง
เหมือนว่า ยิงเหมือนจะยิงคู่ขึ้นฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอะไรไม่รู้ไปยิง ลงดินไง นี่เมียไปยืนอยู่ตรงนั้นพอดีไง
ปัญหาเนี่ยมัน ตอบไม่ถูกเลยทีนี้ปัญหามัน
เนี่ยถามว่าเขาจะจงใจไหม เขาก็ไม่ได้จงใจที่ว่าจะอ่า
ทำร้ายเมียหรอกยุทธนาเนี่ย คือเป็นเด็กไม่ใช่เกเลนะ
เป็นเด็กดีนะ ไม่เคยก่อ ความเดือดร้อนให้กับหมู่บ้านเลย
ถือว่าช่วยเหลือสังคมมาตลอดนะ คือตอนนี้คนเจ็บยังอาการสาหัสนะคะ
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลคือส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสิริราช
ส่วนเรื่องของคดีตำรวจสพปรานบุรีก็ต้องแจ้งข้อหานายยุทธนา
ข้อหานักเลยพยายามฆ่าแต่ตอนนี้ให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนไปก่อนนะคะ
ก็ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวไปช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองอืม